ที่อุทัยธานี ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่า
มีผู้ชายไม่สมประกอบสติไม่สมประกอบ
ชิงตัวเด็กหญิงแล้วก็พาเดินไปตามถนน
พาเดินไปตามถนนครับ
ต้องเสี่ยงหน่อยผมอะตอนนี้ผมเป็นยามมาร้านสักเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายเขาด้วย ผมไม่ค่อยมีสิทธิ์หรอกแต่ปาราชิกผมไม่ขาดเนี่ย
แต่เขาลูกผมมาเนี่ย รักลูกอะไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเนี่ยตอนนี้ลูกพี่อะ ตกใจหมดแล้วเนี่ย ก็รู้แล้วก็เขากดลงไม่ไม่ตกใจได้ไงต่อยผมก่อนน่ะ
เหตุการณ์ช่วงเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

แต่งตัวยังไงวะ

ลูกเสือจริงลูกเสือจริงมีผ้าพันคอ
แต่ผู้ชายพรามเหรอวะ เออหรือยังไงเนี่ย พรามหรือฤาษีเหรอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
รับแจ้งบอกว่าผู้ชายคนนี้สติไม่ดีล่ะดูออก
ลักพาตัวเด็กหญิงสองคนเดินไปตามถนนครับ
เป็นถนนสายลานศักดิ์ย่านบ้านบุงกระเชอนะ
จึงไปตรวจสอบพบผู้ชายแต่งตัว

คล้ายพรามคล้ายฤษีอย่างที่ดอมว่า

ทราบชื่อคือนายสถาปัตย์อายุสามสิบปีนะครับ
คือผู้ชายคนนี้สถาปัตย์โวยวายแล้วบอก
เด็กสองคนเนี่ยเป็นลูกสาวแท้ที่ถูกพรากตัวไปก็เลยชิงตัวลูกกลับมา
เดี๋ยวจะพากลับมาอยู่ด้วยคุณผู้ชมว่าไง

นะครับ อ่าอ่า อ่า ทำไมลูกเขาดูหวาดกลัวหวาด กลัว
ต่อมามีในวุฒิอายุหกสิบปีครับเป็นปู่ของเด็กสองคนนี้
อุ้มเด็กชายมาอีกคนนึงมามาหาตำรวจ
เล่าบอกว่าดอม

เด็กทั้งสามคนทั้งสองคนบนถนนและที่อุ้มอยู่เป็นลูกสถาปัตย์จริง

ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของเด็กพาหลานมาให้เขาเลี้ยงก็คือให้ปู่เลี้ยงนะครับ
เพราะต้องการจะแยกลูกจากพ่อที่เสพกัญชาจนหลอนนะครับ
แล้วคิดว่าตัวเองเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มีหน้าชุดได้
ก่อนเกิดเหตุจะพาหลานสามคนไปส่งที่โรงเรียน
แต่สถาปัตย์มันดักรอมาดักรอแล้วทำร้ายปู่แล้วก็ชิงลูกไป
เขาช่วยหลานชายคนเล็กไว้ได้แต่หลานสาวสองคนถูกบังคับให้เดินตามไป
เขาก็เลยแจ้งตำรวจพอตำรวจรู้ว่าสถาปัตย์นะฮะสติไม่สมประกอบเนี่ยนะครับ

บอกว่าเอาเดี๋ยวจะคืนจะคืนตะกรุดให้
แต่ตัวสถาบันบอกกุดตะกุดบ้าอะไรนี่ยศฉัน
ยศอะยศอะเออ ฟังไปขมวดคิ้วไป

เป็นองคลักษณ์พิทักษ์อะไรดี

หนักแล้ว ไม่คือตำรวจก็ต้องก็ต้องเอาด้วยแหละ เออเพื่ออะไร ครับ ไหลตาม

เก่งนะคุยกับคนที่คือเขาไม่มีสติ
คุมสติไม่ได้แล้วคุยรู้เรื่องแล้วพาขึ้นรถเป็นไง

ก็สถาปัตย์ก็ไปโรงพักตำรวจก็แจ้งพม.
พาตัวไปบำบัดไปดูแลหน่อยนะฮะ

น่าเห็นใจนี่คงจะมีแบบว่า
เรื่องในครอบครัวที่เขาทำให้สะเทือนจิตใจ
แล้วประกอบกับเสพกัญชาด้วยเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เป็นห่วงก็แต่เด็กนี่แหละ อืม เออใช่ใช่ครับ ค่ะ